กลับมาในช่วงนี้ไปดูเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนหนึ่งเขาเจอตอนช่วงกลับบ้านนะคะ
ขับรถกลับบ้านกลางดึกเที่ยงคืนนะคะ
อยู่ขับไปตรงถนนเขาบอกว่ามันมืดมากมองไม่เห็นนะคะ
ปรากฏว่าไปเกิดอุบัติเหตุชนควายสามตัวนะคะ
ตายหมดเลย ตายหมดเลยสามตัว โอ้ตายสามตัวเลยเหรอ
คุณผู้ชมนี่คือสภาพของจุดเกิดเหตุนะคะที่เกิดขึ้นนะคะ
ซากของควายสามตัวนี้ค่ะถูกรถชนตายค่ะ
ที่บนถนนสายจอมทองฮอดนะคะตรงทิศใต้ของวัดศพเตี่ยนะคะ
อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่เมื่อช่วงเที่ยงคืนเศษที่ผ่านมานะคะ ฮะ
รถ กระบะโตโยต้าค่ะสีดำด้านหน้านี้พังยับเยินเลยค่ะ
โดยเฉพาะด้านซ้ายที่จอดอยู่ริมถนน
ตอนที่เจ้าหน้าที่เขาไปก็พบคนขับรถกระบะเป็นผู้ชาย
อาชีพช่างรังวัดที่ดินบาดเจ็บเล็กน้อยค่ะ
คนขับเล่าบอกว่าเขาขับขับรถจะกลับบ้านนะคะที่อำเภอเวียงหนองล่องที่จังหวัดลำพูน
มาถึงตรงจุดนี้เขาบอกว่ามันมืดมันมองไม่เห็น
ก็ขับมาแล้วก็เลยเกิดเหตุพุ่งชนควายทั้งสามตัวที่เดินอยู่บนถนนชนแรงด้วยนะคะ

เป็นตัวผู้สองตัวตัวเมียหนึ่งตัว
ก็ต้องมีการเคลื่อนย้ายทั้งสามตัวไปไว้ที่สพจอมทอง
ยังไม่มีใครมาแสดงตัวเป็นเจ้าของนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่มีเจ้าของมาแสดงตัวก็จะต้องขายซาก
เพื่อที่จะนำเงินไปชดใช้ให้เจ้าของรถต่อไปนะคะ
โอ้โหพังยับเลยนะคะ